กำลังใจกันแล้วนะคะวันนี้เริ่มแข่งขันกันแล้วสำหรับฟุตบอลชาย

อีกหนึ่งชุด ที่วันนี้เดินทางไปที่อินโดนีเซีย ครับ

และอีกหนึ่งชนิดกีฬาก็คือจักรยานถนนที่ไปก่อนเพื่อที่จะไปเตรียมความพร้อมกับเส้นทางใหม่

ใช่ค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
พร้อมแล้วนะครับสำหรับทัพนักกีฬาไทยนะครับ
สำหรับจักรยานและก็วอเล็กบอลชายหาดนะครับ
ในการสู้ศึกซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ทัพนักกีฬาไทยที่จะเดินทางไปยังฟิลิปปินส์ในวันนี้
เริ่มจากจักรยานโดยมีพลเอกเดชาเหมกระศรี
หรือเสมึกนายกสมคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
เดินทางมามอบโอวาสให้กับนักกีฬาทั้งสิบหกคน
พร้อมนำองค์พญาคุธมามอบให้
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการคว้าชัยชนะครับ
ซึ่งทางจุธาทิพย์มณีพันธ์นักปั่นทีมชาติไทยวัย สามสิบเอ็ด ปี
อีกหนึ่งความหวังเหรียญทองในประเภทถนนยอมรับว่า
ยังรู้สึกตื่นเต้นสำหรับการแข่งขันซีเกมที่กำลังจะมาถึง
แม้จะมีประสบการณ์มาแล้วหลายสมัยก็ตาม
ซึ่งจะพยายามคว้าเหรียญทองมาฝากคนไทยให้ได้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็พร้อมเต็มที่ค่ะแล้วก็เรามีเวลาไปดูเส้นทางอีกสองอาทิตย์ค่ะ
แล้วก็เป้าหมายของเราก็ทำให้ดีที่สุด
คือใครก็ได้ที่ลงทำการแข่งขันเราก็จะนำเหรียญมาฝากประเทศไทยค่ะ
ขณะที่ทีมวอเล็กบอลชายหาดมีนายสมพรใช้บางอย่าง
นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
เดินทางมาส่งนักกีฬาทั้งทีมชายและทีมหญิงรวมแปดคน
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบแปดปีเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดที่ถูกบรรจุขึ้น
โดยย้อนกลับไปครั้งหลังสุดคือในซีเกมสองพันสิบเอ็ดที่อินโดนีเซีย
ซึ่งเอวรพัฒนศรระดาลงคือหนึ่งในผู้เล่นไทยครั้งนี้ครับ
ที่เคยลงเล่นและคว้าเหรียญทองมาได้

มันก็คืออาจจะใกล้ใกล้บ้านปลายที่ตัวเองแบบว่า
อาจจะเป็นครั้งที่สุดท้ายหรือว่าครั้งต่อไปก็อาจจะมี
แต่ว่าก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้แข่งแล้วก็จะสร้างประวัติศาสตร์ให้ประเทศชาติแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองค่ะ
เอวรพัฒน์สอนและนาลงจับคู่กับโบ๊ทคณิตถาหงพัก
ส่วนทีมไทยสองนั้นเป็นส้มธนรัฐาอุดมชวีลงเล่นคู่กับรำไพพฤษนุ่มวงนะครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
สองชนิดกีฬานี้ได้ลุ้นเหมือนกันนะคะ วอลเลย์บอลชายหาดกลับมาแข่งขันอีกครั้งในรอบ แปด ปีครับ
ก็หวังว่าจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ได้อีกครั้ง
ส่วนจักรยานถนนก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเพราะว่าต้องไปดูเส้นทางใหม่ฝึกเส้นทางใหม่ ครับ
อยากจะให้ได้เหรียญทองอีกสักหนึ่งเหรียญ สู้ๆ ใช่
คนไทยเองก็เตรียมเชียร์เลยนะครับซึ่งวันนี้เขาก็เริ่มแข่งขันกันแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับนี่คือสี่เกมที่คุณพิชชี่มาอัปเดตให้ทุกวันขอบคุณนะครับ